บอกเลยขอต่ออีกหนึ่งข่าวดีเลยละกันนะคะ

กลายเป็นขึ้นแท่นพระเอกใจบุญไปแล้วคุณ
คราวก่อนเนี่ยคุณเกรทเขาบวชใช่ไหม

คนที่มาร่วมงานบวชเนี่ยนะบริจาคเงินค่ะ

แล้วคุณเกรทเนี่ยนะเขาก็อยากจะเอาเงินจำนวนนี้
ไปช่วยเหลือต่อโดยที่ไปที่โรงเรียนบ้านทับเบิกร่วมใจค่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของหนุ่มเกรทนะ
เพื่อทำรั้วโรงเรียนให้กับน้องนักเรียนชาวเขาค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะ
ที่ได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมแล้วก็ณเวลานี้ค่ะ
สร้างเสร็จเรียบร้อยตามที่ตั้งเป้าไว้แล้วด้วยนะคะ
เหลือเพียงแค่เจ้าตัวเข้าไปมอบให้กับทางโรงเรียน

เตรียมจะไปช่วยเหลือสังคมด้านอื่นต่อไปด้วย
เดี๋ยวไปฟังคุณเกรทหน่อยนะคะ ตอนที่ผมบวชเนี่ย ผมได้เงินทำบุญเยอะมาก อันนี้คือต้องขอบคุณทุกคนจริงๆ ถึง หนึ่ง ล้านครับครับผม ซึ่งซึ่งผมก็ตกใจพอสมควร ก็ได้จำนวนค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้กำลัง สร้างรั้วให้ให้โรงเรียนของชาวเขาที่นั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลัง
จะไปมอบแล้วก็ยังเหลือเงินอยู่อีกครับแล้วก็เงินก้อนนี้คือ คุณแม่ผมกับผมเป็นคนดูแลแล้วถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมดีๆอะไรเงี้ยผมก็จะเอาเงินก้อนนี้ที่คนได้ทำบุญมาในตอนนั้นไป
คอยสร้างต่อต่อยอดอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเรื่อย
ผมสร้างรั้วให้กับโรงเรียนที่เป็นศูนย์เด็กเล็ก
เพราะว่าคุณครูเขามาบอกว่าเด็กบางทีก็กิ้งตกเขาบ้าง
แต่ว่าไม่ได้สูงมากอันนี้ต้องบอกเดี๋ยวจะตกใจ
ไม่ได้สูงมากแต่ว่าเขาอยากได้รั้วอะไรอย่างนี้ก็เลย

เหลือเหลือไปไปส่งมอบอย่างเป็นทางการ อ๋อ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยว เรารอวันเห็นภาพที่ส่งมอบรั้วโรงเรียนอย่างเป็นทางการนะคะ เห็น แบบนี้แล้ว ค่ะ ค่ะ
ก็ชื่นใจจริงๆค่ะเพราะว่าห่วงความปลอดภัยของน้องๆด้วยนะคุณอยู่ดีจะกลิ้งตกไปเนี่ยอันนี้มันไม่ ดีแย่เลย เนาะ อืม ใช่ค่ะ แต่ เขาก็บอกว่ามัน ไม่ได้สูงมากนะคะแต่ทำไว้ก็เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนั่นเอง จะเห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยคนในวงการบันเทิงของเรานะคะ หมั่นทำความดี เดิน ตามรอยพ่อหลวงของเราในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั่นเองนะคะเห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจ อืม ค่ะ คุณ ใช่ ค่ะ
จริงแล้วคนในวงการบันเทิงของเราหลายต่อหลายคนเนี่ย
เขาก็ทำความดีมาโดยตลอดนะคะแต่เพิ่งจะมาให้เราได้รู้ข่าวในช่วงนี้ก็เท่านั้นเองนะคะ